นี่พิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
คราวนี้มาพูดถึงหนึ่งพิธีกรฮอตนะคะ
ป้องนวัดโอ้โหต้องบอกว่าชั่วโมงนี้
ไปไหนมาไหนก็พี่ป้องละครก็ปัง

ทางช่องเราเป็นไงล่ะ ถูกต้อง นี่ต้องบอกว่าพี่ป้องนะคะเขามีความสามารถหล สุดยอดไปเลย ดูก่อนรวยก่อน
พระเอกอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะยกให้เลยหนึ่งฉายา พระเอกพีชีพ พีชีพแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ คือ
ตรงที่เป็นพระเอกแท้นะคะแต่ว่าเล่นละครเรื่องไหนเรื่องนั้นค่ะ
พระเอกของพี่ป้องมีความพิเศษโดดเด่นมากค่ะ
คือคนดูดูปุ๊บเขาเกลียดกันทั้งประเทศ

เพราะว่าในไอจีพี่ป้องเนี่ยเขาขึ้นชื่อตัวเองเลยนะคะ
ว่าเป็นพระเอกแห่งวงการนอกใจเมียแบบนี้เลย
ขึ้นเองเออเองเลยเพราะว่าเล่นละครแต่ละเรื่องนะคะ
คุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันนะคะก็ต้องนอกใจ
ก็ต้องมีแฟนหลายคนมีภรรยาหลายคน
ล่าสุดอย่างที่ทราบขุนแผนนี่นัมเบอร์วันเลยนะคะ
คุณผู้ชมดูจากภาพทั้งหมดที่ประมวลมาให้ดูนะคะ
คือพี่ป้องเนี่ยเสียสละนะคะการเป็นพระเอกที่ต้องยอมโดนแฟนละครด่าทั้งประเทศค่ะ
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
สงครามนางฟ้าที่ฉันติดตาม

มาติดนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเล่นอีสาระวิโชติช่วงนั่นเองค่ะ

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะมีผลงานสองเรื่องค่ะนอกใจเมียหมดเลยค่ะ
นั่นก็คือกับดักเสน่หานี่กับคุณอ้อมพิยดานะคะแล้วก็เพลิงบุญอีกคุณผู้ชม

มาอีกปีเดียวกระหึ่มเมืองสุดค่ะ
เรื่องนี้ตรงตัวมากเมียสองพันสิบแปดแต่พี่ป้องมีเมียสองสามคน
เรื่องนี้เรียกว่าอ่วมอรไทยนะคะพี่ป้องเนี่ยรับบทเป็นพญาเทครัว
ได้ทั้งน้องเมียได้ทั้งเมียไปเลยค่ะ
ตอกย้ำล่าสุดค่ะเจ้าชายแห่งวงการนอกใจแน่นอนเรื่องนี้ค่ะ
ขุนแผนค่ะเพราะว่าฟาดภรรยาไปทั้งหมดสี่เมีย
จริงเนี่ยในบทเขาต้องรับบทเขาต้องฟาดพี่สายทอง
พี่เลี้ยงของนางวันทองด้วยนะ
แต่ไม่ยกย่องว่าเป็นเมียเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ซึ่งนะคะบันเทิงไทยรัฐไปเจอพี่ป้องพี่ป้องบอกว่า
โอ้โหไม่เป็นไรน้องแจ๊คพี่ชินแล้ว
คือมองในแง่ดีนะพี่ป้องบอกว่าคนอินกับบทบาทไง

ก็ลองดูว่าแบบติดตามผลงาน
แต่ชีวิตจริงเนี่ยพี่ป้องเขาจะเจ้าชู้แบบนั้นหรือเปล่า
รวมไปถึงเอวล่อนเอวดีเนี่ยหลังที่ใครหลายคนเขาเมาส์กันลือกันหรือเปล่า
ติดตามกันได้ในรายการจัดจ้านย่านวิภานะคะอาทิตย์นี้เดี๋ยวเจอพี่ป้องนวัดแน่นอนมาในรายการด้วย

หลายเรื่องมาดูซิหลายคนจะได้หายคาใจว่าเจ้าชู้ไหม
เขาถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเลยนะ ติดตามได้วันอาทิตย์นะคะห้าโมงเย็นค่ะจัดจ้านย่านวิภา จริงเหรอ